สวัสดีค่ะ ผู้ก่อนห้อหนาวกับดาวสุภัสรา อู้บ่จ้างขออภัยด้วยนะคะ
พยายามจะพูด เพราะว่าวันนี้อยากพาคุณผู้ชมมาเที่ยวเทศกาลโคมแสนดวงที่จังหวัดลำปูนเจ้า
จะบอกว่าช่วงนี้อากาศเหมาะอยู่นะคะเพราะว่าฝนลดลงแหมสัปดาห์ที่ผ่านมาฝนเทลงมาเยอะเหลือเกินนะคะ
วันนี้ที่ฝนลดลงปัจจัยทุกอย่างลดลงหมดเลยไม่ว่าจะเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำที่เคยไหลมารวมกับร่องฝนทางตอนบนของประเทศช่วงนี้ก็อ่อนกำลังลง
ส่วนภาคใต้ลมมรสุมฝนประจำฤดูช่วงนี้ก็อ่อนกำลังลงเช่นเดียวกันทำให้ฝนทั่วไทยลดลงอย่างชัดเจน
ที่พูดแบบนี้เพราะว่าช่วงเช้าๆ ไม่มีฝนเลยค่ะคือฝนจะมาเป็นลักษณะบางๆเบาๆบางพื้นที่ฟ้าเปิดแล้วบางพื้นที่ฟ้ายังครึ้มอยู่
ส่วนฝนเริ่มขึ้นช่วงไหนเริ่มขึ้นช่วงประมาณเที่ยงเป็นต้นไปนะคะแต่ว่าตกแบบเบาๆมาไวไปไวเท่านั้นเองค่ะ
ภาคใต้ฝนลดลงชัดเจนนะคะแต่คลื่น ไม่ลดจนชัดเจนขนาดนั้นนะคะ
จุดไหนที่มีฝนโดยเฉพาะทะเลอันดามันคลื่นยังอาจจะสูงได้ประมาณสองเมตร
ส่วนอ่าวไทยค่อยน่าเที่ยวหน่อยค่ะจุดไหนที่มีฝนคลื่นอาจจะสูงได้ประมาณหนึ่งเมตรนะคะ
สภาพอากาศแบบนี้เอ๊ะเกษตรกรจะปรับตัวเพื่อที่จะเตรียมรับมืออย่างไรบ้าง
พื้นที่ภาคเหนือและภาคอีสานค่ะระวังหน่อยนะช่วงเช้าเช้าค่ะ
จะมีหมอกเกิดขึ้นตามหุบเขาแล้วก็มีความชื้นในอากาศสูง
มีโอกาสเกิดฝนฟ้าขนองร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่
แต่มีลมแรงด้วยนะคะเกษตรกรต้องระมัดระวังน้ำป่าไหลหลาก
โรคเน่าในพืชตระกูลกะหล่ำและโรคเน่าในมันสำปะหลังค่ะ
ภาคกลางและภาคตะวันออกมีฝนลดลงเล็กน้อยจากช่วงก่อน
แต่ยังคงมีโอกาสเกิดฝนได้ร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่ค่ะ
ทะเลจุดที่มีฝนคลื่นสูงประมาณสองเมตร
ดังนั้นเกษตรกรเร่งระบายน้ำไว้เลยนะคะ
เปิดเครื่องตีน้ำหลังฝนตกเพิ่มออกซิเจนให้กับสัตว์น้ำหน่อยช่วงนี้
นอกจากนี้ระวังโรคฉี่หนูโรคตาแดงและโรคที่มากับน้ำค่ะ
ส่วนภาคใต้ฝนเกิดขึ้นได้ทั้งสองฝั่งร้อยละสามสิบถึงหกสิบของพื้นที่
ทะเลจุดที่มีฝนคลื่นอาจจะสูงได้มากกว่าสองเมตร
เกษตรกรควรค้ำยันกิ่งไม้ผลนะคะป้องกันลมพัดและระวังโรคพืชจากเชื้อราด้วยค่ะ